กกตยอมรับในเวทีชี้แจงความพร้อมการทำประชามติต่อตัวแทนทางการทูต
ว่าวางตัวลำบากเนื่องจากความขัดแย้งในขณะนี้ยังมีอยู่สูง
ที่จะทำให้บ้านเมืองมีประชาธิปไตยที่สมบูรณ์
เพื่อขอให้เข้าร่วมสังเกตการณ์ในการการทำประชามติร่างรัฐมนูล
นายกรัฐมนตรีบอกนะครับว่าจะยื่นก็ยื่นไป
อย่ามาท่าดิคุณที่ชอบท่ากับผมทุกทีไม่มีท่า
ก็มันมีอะไรเกิดขึ้นมาผมก็แก้ปัญหาเขาทำงานกันแบบนี้
ขณะที่การชี้แจงการเตรียมความพร้อมการออกเสียงประชามติ
เพื่อเผยแพร่ข้อมูลการดำเนินงานของกรกตต่อคณะผู้แทนทางการทูต
และผู้แทนองค์กรระหว่างประเทศที่มีสำนักงานประจำอยู่ในประเทศไทย
ตัวแทนทูตมาร่วมรับฟังค่อนข้างที่จะบางตานะครับ
ถึงการสังเกตการออกเสียงประชามติที่ไม่เชิญองค์กรเอกชนร่วมสังเกตการ
ซึ่งนายสมชัยศรีสุธิยากรกรรมการกรกตพยายามชี้แจงว่า
องค์กรนานาชาติต้องการมาสังเกตการณ์สามารถประสานมาที่กรกต.
พร้อมจะอำนวยความสะดวกให้
เพราะฉะนั้นการที่เราเป็นกรรมการการเลือกตั้ง ในบรรยากาศที่ขัดแย้งรุนแรงของสังคมไทยเนี่ย กรรมการการเลือกตั้ง วางตัวยากมาก นะครับ เพราะว่าเมื่อเรา ตัดสิน
ใจดำเนินการบางอย่างไปนะครับ ก็จะกระทบกับคนกลุ่มหนึ่งนะเข้าทางนะหรืออาจจะเป็นลักษณะการที่เกิดผลกับคนกลุ่มหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็บรรยากาศของการจับผิดต่างๆ ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีสูงมาก ขณะที่
งร่างรัฐธรรมนูญของครูคอ ซึ่งเป็นความรับผิดชอบของกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ นายมีชัย
และอยากถามว่ายังมีความเป็นมนุษย์อยู่หรือไม่ พร้อมเรียกร้องให้ ประชาชนที่เป็น พลังเงียบลุกขึ้นมา ช่วยขจัด อันธพาล ด้วย ซึ่งก็มีคำตผมคิดว่า หนทางเข้าใจใน แต่ละ ระดับของข
มีเหตุผลอะไรที่ต้องไม่พอใจ
เพราะว่าการชี้แจงเนื้อหาร่างรัฐมนูล

มีการบันทึกภาพและเสียงยิ่งต้องขอบคุณคนทำ
เพราะเท่ากับเพิ่มช่องทางในการเผยแพร่

ก็ไม่มีอะไรต้องกลัวครับ

ของนางสาวยิ่งรักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี

ก็เป็นไปด้วยความอบอุ่นทั้งแก่นำ

นำเค้กพร้อมกับซิลท้อขนมมงคลของจีน
อวยพรให้มีสุขภาพแข็งแรง

เช่นเดียวกับนายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรีพี่ชาย
ที่ได้ส่งดอกโบตันช่อใหญ่มาเป็นของขวัญวันเกิด
พร้อมคำอวยพรให้มีความโชคดี
พ้นอุปสรรคต่างและสุขภาพแข็งแรง
ซึ่งเจ้าของวันเกิดบอกว่าปีนี้ได้ขอพรให้ตัวเองสุขภาพแข็งแรง

ขณะเดียวกันอยากให้รัฐบาลออกนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ
ให้ประชาชนมีรายได้เพิ่มและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วย